จากเหตุระทึกนะคะเมื่อสักครู่อุบัติเหตุไปดูเรื่องของฟ้าฝนกันหน่อยคุณผู้ชมคะ
หลายพื้นที่โอ้โหอ่วมเลยคุณดูสิ
สะพานนี้สิ ตรงนี้เขาไม่ได้ก่อสร้างให้มันเป็นยักษ์ลงไปนะ
มาอย่างนี้เออมันน่ากลัวมากคือถ้าเกิดเด็กเดินแล้วร่วงลงไป

คุณจะเห็นเลยว่ามันมีรอยแตกรอยซุดรอยแยก
แล้วกลายเป็นว่าโดนน้ำกัดซ้อ

ก็ห้ามเดินข้ามสะพานนะคะ

ใช่มีคนใช้อยู่คุณผู้ชมลองดูหน่อยค่ะ

รีบมา ผู้ปกครองด้วยรีบมา รีบเดิน ใช่
ดูสิสะพานมันไม่ได้สร้างโดยมีดีไซน์แบบนี้นะแต่มันซุดไปแล้ว
ใช่เนี่ยแล้วก็ภาพนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐด้วยวันนี้

กลัวสิคะแล้วเนี่ยตรงที่คนเขาพยายามตะโกนเรียกเนี่ยเขาก็กลัวอย่างนี้แหละ
มันซุดตัวอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้นะ
นี่คือสะพานศรีมงคลวชิรานุสรหรือสะพานวังแขมอะค่ะ
มันจะเชื่อมระหว่างตำบลวังแขมและตำบลแม่ลาดที่อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะคะ
ก็นี่คุณลองดูนะจะเห็นชัดเลยว่าเนี่ยค่ะมันซุดแบบนี้
มีอาการซุดตัวอย่างชัดเจนตรงกลางสะพานนะคะ
ทางด้านของท่านผู้ว่าคุณชาทิพย์ค่ะ
ก็บอกนะคะว่ามีการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของสะพานแล้ว
ออกคำสั่งไปแล้วนะคะว่าห้ามคนเดินข้ามไปมาอย่างเด็ดขาด

ปิดกั้นไม่ให้รถขึ้นนะหัวท้ายปิดหมดเลย

แต่ทีนี้ยังมีคนเดินข้ามไปข้ามมาเพราะอะไร
โดยเฉพาะผู้ปกครองไปรับบุตรหลาน ไปรับลูก
พอเดินไปรับบุตรหลานได้ก็พาบุตรหลานข้ามกลับมาแบบนี้
เพราะว่าถ้าอ้อมอีกสะพานคือมันไกลเข้าใจนะ
เข้าใจว่ามัน แต่ว่าคุณต้องยอมรับว่ามันเสี่ยงอันตรายมาก

คือเขาก็บอกแล้วสะพานก็ปิดแล้วฉะนั้นอย่าเลยค่ะ
หยุดใช้ก่อนนะคะอ้อมไปหน่อยก็ว่ากันนะ

ตอนนี้สั่งการให้เข้าซ่อมแซมสะพานเร่งด่วนแล้ว
เอาคุณผู้ชมไปที่สุโขทัยกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
มีรายงานว่าบริเวณสะพานสิริปัญญารัฐ
หน้าวัดวังใหญ่อำเภอศรีสำโรง
ตลิ่งซุดตัวเป็นแนวยาวกว่าเจ็ดร้อยเมตรเลย
น้ำเนี่ยไหลบากเข้าท่วมบ้านเรือประชาชนหนึ่งร้อยแปดสิบหลังคาเรือนนะคะ
กระแสน้ำก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่ต่อเนื่องเลย
แม้ว่าระดับน้ำในแม่น้ำโยนจะเริ่มลดลงก็ตามค่ะ
จากประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ตำบลในเมืองนั่นแหละค่ะ

โดยเฉพาะเช้าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบ
น้ำในแม่น้ำมูลเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมท้ายหมู่บ้านคู่สว่างค่ะ

ชาวบ้านย้ายสิ่งของเข้าที่จะย้ายได้ขึ้นที่สูง
ในขณะเดียวกันที่โรงเรียนบ้านคู่สว่างนะคะ
ก็ทั้งครูนักการพันโรงชาวบ้านมาช่วยกันคุณ
มาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ ใช่ยังไม่สว่างเลยอะ
อบพยพสิ่งของที่จำเป็นเอาไปไว้ไหนขึ้นชั้นสองก่อน
เอาขึ้นไปไว้ที่สูงของตัวอาคารเรียนนะ
เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้เอาจริงเคยเจอน้ำท่วมมาแล้วปีหกห้า
ทางด้านของนักการพันโรงของโรงเรียนค่ะคุณศักดิ์ชัยบอกว่า
ต้องเข้ามาคอยดูแลพื้นที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะสถานการณ์ไว้วางใจไม่ได้
น้ำจะมาตอนไหนบ้านจะท่วมตอนไหนก็ยังไม่รู้
เพราะระดับน้ำในแม่น้ำมูลมันเอ่อล้นนะคะ
รอบนอกโรงเรียนณเวลานี้ต้องเฝ้าระวังค่ะ
แล้วอีกไม่นานอาจจะทะลักเข้าท่วมพื้นที่ภายในโรงเรียนก็ได้ค่ะ
กลัวนะอุปกรณ์การเรียนการสอนมันจะเสียหายหมดนะ
ใช่ค่ะของจำเป็นทั้งนั้นนะคุณอุปกรณ์ไฟฟ้าก็มีด้วย
ต้องย้ายขึ้นที่สูงนะคะของน้องทั้งนั้นแหละค่ะ
ใช่ก็ย้ำนะฮะว่าเดี๋ยวท่านนายกนะจะลงพื้นที่อุบล
วันศุกร์ที่หกนี้นะครับจะไปดูสถานการณ์น้ำในฝั่งอีสานหน่อยนะฮะ